ครั้งที่สองในชีวิต ครั้งแรกสี่สิบปีมาแล้ว
ครั้งแรกเข้ามาทำอะไร มาทำเขื่อนเขาแหลมนี่ไงฮะ สี่สิบปีสามสิบกว่าปี แล้วแล้วครั้งนี้มีเป้าหมายมาเพื่ออะไร
ว่าจะแก่ตายแล้วขอมาสักที่
ตัวการขออนุญาตเข้าไปนี่
ตัวเจ้าหน้าที่ของหน่วยในสถานที่เกิดเหตุ

คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาต
แล้วก็ได้รับอนุญาตถูกต้อง

ขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็มันมืด
มืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น
พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะ ได้รับอันตราย

เราได้ทำงานนะครับตามหน้าที่รับผิด
ชอบโดยตรงไปตรงมาโดยชอบธรรมแล้วนะครับ

เพราะว่าการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้เนี่ย

ถ้าเจ้าที่ท้อถอย ถอดใจ
พยานหลักฐานยืนยันว่า เขาชอบล่าสัตว์นะครับ

เราตรงไปตรงมาฮะยืนยันตรงไปตรงมานะฮะ

ผมยืนยันว่าฟ้องทุกคนสี่คนโดนหมด
มันไม่มีเหตุแล้วครับอยู่ดีเข้าไปในที่อย่างนั้นนะฮะ
เตรียมเครื่องของเครื่องครัวไปครบถ้วน
ทราบว่าหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ไม่ได้เตรียมไป
ไปหาข้างหน้ามันก็คงไม่มีเหตุอย่างอื่น
ครับก็คุณไม่ได้ขออนุญาต คุณก็เข้าไปไม่ชอบอยู่แล้ว
เพียงแต่ประเด็นว่าคุณเข้าไปไม่ชอบทำไม
ไม่จับกลุ่มตั้งแต่เบื้องต้น ก็มีประเด็นอยู่แค่นั้นแหละครับนะฮะเจ้าที่เขาสำคัญผิดนึกว่ามีอนุญาตหรือไม่อย่างไร
ก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องสอบสวนกันไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องข่าวใหญ่นะคะ
ที่หันไปทางไหนก็มีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
แล้วก็มีการรวมชื่อด้วยนะคะว่าตกลงแล้วการดำเนินการ
ทางกฎหมายของคดีนี้จะไปจนสุดไหม
ที่ว่าสุดไปสุดแค่ไหนใหญ่ใกล้ชิดเนี่ยมีผลต่อคดีหรือเปล่านะคะ
เหนือจากนั้นมีการไปเชียร์ให้กำลังใจชุดที่เข้าไปจับด้วยนะคะ
จะโดนย้ายเปล่าจะโดนกดดันไหม
ตกลงแล้วเกี่ยวกับผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือคนปัจจุบัน
ของกรมกระทรวงอะไรหรือเปล่า
ถ้าดูทรงข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้มันก็มีความรู้สึกร่วมได้เยอะนะคะคุณผู้ชม
เป็นเพราะว่าคนที่กำลังถูกจับตาเป็นคุณเปรมชัย
เป็นนักธุรกิจใหญ่แล้วก็สามารถมองได้ว่า
ความใกล้ชิดกับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดก็แล้วแต่
แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยมีผลไหมนะคะ
แล้วก็มีเจ้ากระทรวงออกมาพูดให้สัมภาษณ์คนก็ตั้งข้อสังเกต
เอ๊ะทำไมเหมือนคล้ายจะส่งสัญญาณว่าเรื่องนี้มันจะจบแบบซอฟต์หรือเปล่า

แล้วการให้สัมภาษณ์แต่ละอย่างที่ออกมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือมันก็มันเอามากองตรงหน้า
สรุปเป็นก้อนเดียวกันได้ว่าคนไทยไม่แน่ใจ ว่าคดีนี้มันจะตรงไปตรงมาไหม
และไม่แน่ใจซะด้วยซ้ำไปว่าคดีนี้จะทำให้เจ้าหน้าที่
ซึ่งทำงานของเขาเนี่ยโดนย้ายหรืออยู่ไม่เป็นสุขแล้วหรือเปล่า
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
ท่านแรกอาจารย์เป็นประธานมูลนิธิสืบนาคะเสถียรแหงค่ะคุณผู้ชมใครก็นึกถึงคนนี้จำคุณสืบนาคะเสถียรได้ใช่ไหมคะ
คุณสืบสละชีวิตตัวเองเพราะว่าต้องการให้ทุกคนหันมามองปัญหาป่าไม้สัตว์ป่า
ในประเทศไทยคนนี้สารต่องานพี่สืบเขาเรียกพี่สืบผลทำงานให้กับพี่สืบ
ผมคนนี้คืออาจารย์ศาสินเฉลิมลาภนะคะอีกหนึ่งท่านไปดูใน เฟซบุ๊ก ก็มีอารมณ์พอสมควร
มีอารมณ์พอสมควรส่วนใหญ่แล้วเวลาเราให้ท่านนี้มาจะพูดคดีเรื่องของคุณบอสกระทิงแดงตอนนั้นน่ะนะคะ
อันนี้เป็นอีกคดีหนึ่งซึ่งบริบทการพูดคล้ายกันเลยไม่รู้จะแนะนำว่าเขาเป็นใครอะค่ะ
แต่คุณผู้ชมน่าจะรู้จักเขาดีคุณธอมเครือโสพลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

น้องแนะนำว่าพี่มีอารมณ์นี่เดี๋ยวคนเข้าใจผิดกันหมดนะเรามาทำรายการอะไรกัน
คือดูดูมีความรู้สึกร่วมเยอะกับข่าวนี้
ทุกข่าวที่พี่คิดว่ามันอาจจะมีการไม่ยุติธรรม เกิดขึ้นในสังคมได้ ค่ะ
ซึ่งข่าวนี้เป็นหนึ่งในนั้น เป็นไปได้ไง
ก็อย่างที่น้องพูดเมื่อกี้ใช่ไหมเพื่อคนคนส่วนมากที่สนใจคดีเนี้ย อะ
ก็เพราะว่าคนไทยเป็นห่วงว่าสุดท้ายแล้วคดีอย่างนี้มันจะไม่ตรงไปตรงมาอีกไหม
คนรวยจะหลุดอีกไหม คนที่มีอำนาจจะหลุดอีกไหม

ก็ถ้าคนที่ขับรถชนตำรวจยังหลุดได้เลยนะหรือยังไม่อยู่ในประเทศได้อะนะ
อันนี้คือสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง
แต่ไม่แน่เพราะคนไทยส่วนมากเราจะอาจจะไม่ชอบกันเอง
แต่ถ้าเป็นเรื่องสัตว์นี่จะโอ้ยฉันเป็นห่วงสัตว์ก็เป็นไปได้
ความรู้สึกร่วมเยอะอย่างนี้ เป็นไปได้เป็นไปได้
พี่ธอมกำลังจะบอกว่าทิศทางของคดีนี้จะ
นี่เป็นปัญหาไงที่เราต้องมาที่โซเชียลมีเดียมันออกกันเยอะทุกคนมันเยอะ
เพราะว่าถ้ากฎหมายไทยมันตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกนะ
คุณทำผิดก็ผิดคุณทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายคุณก็ผิด
คนรวยไม่ต้องหลุด คนจนคนรวยเท่ากันใช่ไหม
คนไปเก็บเห็ดโดนกี่ปีใช่ไหมอันนี้ฆ่าสัตว์จะไม่โดนเลยหรือเปล่า
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่น้องพูดนี่ถูกต้องเลยนะเริ่มรายการเนี่ย
จะตรงไปตรงมาไหม เพราะอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะ
ชัดเจนอะไรก็คือว่าเข้าไปในป่ามีปืนใช่ไหมมีสัตว์เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
อย่างที่คุณศิราเมื่อกี้ไม่ได้เอาไก่เอาหมูอะไรเข้าไปเลย อ่า
เข้าไปป่าอะไรอะเข้าไปในป่าเพื่ออะไรใช่ ไหมเพื่อไปดูดาวเหรอ ใช่ไหมก็ ค่ะ อ่า

ทุกคนเป็นห่วงหมด แล้วมันจะอีกกี่ครั้ง
ที่คนรวยหรือคนมีอำนาจเนี่ยคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ได้
เพราะฉันรวย ฉันมีอำนาจ ฉันจะ
วัน ค่ะ อาจารย์จนถึงตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวที่นอกเหนือจากเป็นข่าว
ในสื่อกระแสหลักสื่อโซเชียลมีเดียอีกไหมว่าตกลง
มันมีหลักฐานที่ชัดเจนไหมว่าการเข้าไปครั้งนี้

ยังต้องมีการพิสูจน์อะไรอีกไหม?

อารมณ์ไปเที่ยวป่าของผู้คนก็ต่างกัน

ไป กางเต็นต์นอนอยู่ริมห้วยแล้วก็
ไปทำอะไรของผมก็ไปนั่งดูนั่นดูนี่

นี่ก็เที่ยวป่าผมแล้ว บางคนเขาก็จะ ค่ะ

แต่คราวนี้บางคนเนี่ย

คราวนี้มีความรู้ก็ดูต้นไม้

ตอนนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกับป่า

อย่างน้อยก็ได้ทำอะไรให้ป่ามัน
วิตยิงสัตว์นี่ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
แบบค้างคืนเนี่ยนะแต่ไม่มีเสบียงไปเองเลยเนี่ยอันนี้มันมันสามารถสรุปได้ไหมอาจารย์ ก็อาจจะ คือ ไปขอ
ถ้ารู้จักกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าก็ไปขอกินได้นะ
ขอเจียวไข่ให้สักฟองหนึ่ง

มันมีรูปภาพอะใช่ไหมสัตว์ที่

อยู่ตรงหน้าแคมป์เขาเนี่ยงั้นพี่ถามว่า

มีอะไรเหรอที่เขาขายไอ้เนื้อเสือดำเนี่ย

แต่พี่อยากถามว่าไอ้เนื้อเนี่ยเนี่ยที่เห็นในจอเนี่ย

สมมุติคือในส่วนของความชัดเจนของคดี
ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือใดก็แล้วแต่มันมันค่อนข้างชัดและมัด
แต่คำถามคือว่ามันต้องแยกไหม
ว่าใครเป็นคนยิงใครเป็นคนเฉือน

กฎหมายก็คือครอบครองซากสัตว์ป่า

เอาอาวุธปืนเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผิด

อ่าที่สองไปอยู่ในที่ที่เขาไม่อนุญาตให้อยู่คือ
ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานเจ้าหน้าที่

สัตว์เรื่องไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำ
แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่มันจริงคือสงวน
ไม่ได้ไปจัดไว้ให้สำหรับคนทั่วไปพักแรม
ซึ่งอาจเป็นอันตรายทั้งตัวเองทั้งผู้อื่น

ทำร้ายสัตว์ล่าล่าล่อให้สัตว์ออกมา
อันเนี้ยไม่รู้ใครทำเพราะไปสี่คน อ่า
หรืออาจจะให้การว่า
มันตายมาเองมีคนเอามาให้ก็ได้ อยู่ดีๆมี ยืมยืมยืมเพื่อนมา ไม่ยืมเพื่อนสิแต่ใครจะยืมสัตว์ป่าเพื่อนล่ะ
มีนายพรานป่าเดินมาเลยซื้อ

อาจารย์กำลังจะบอกว่าคือถ้าสมมุติไล่กันเนี่ย

อาจารย์ถ้าเขาปรึกษาอาจารย์ศาสิน

บอกอาจารย์ถ้าจะให้หลุดหรือให้เบาใช้อะไรดี

อาจจะมีคนอื่นไปยิงมาแล้วขาย

ก็ว่ากันไปแล้วแต่สารจะเชื่อหรือไม่เชื่อไง

อาจจะมีคนส่องไฟฉายเหมือนผมไม่รู้นะผมดูในหนัง
ต้องส่องไฟก่อนให้มันหันมาแล้วอีกคนยิง
ใครจะเป็นคนส่องไฟใครจะเป็นคนยิงอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องร่วมคนยิงผิดคนเดียวไหมคนส่องไฟ
ถือว่าร่วมกันกระทำผิดหรือเปล่า
หรือว่าคนที่ไปอีกคนนึงเชียร์อยู่สองข้างทาง
พอยิงเสร็จคนหนึ่งไปเชื่อดคอชำแหละทำอาหาร
ใครเป็นคน ใครเป็นคนผิด

ซึ่งอันนี้ไม่มีใครเห็นนะแต่ไอ้สี่ไอ้สามอันแรกที่ผมบอกเนี่ย
อัน นี้ชัดไม่ หลุด ครับแต่ อันเนี้ยแล้วไปสี่คน ไม่หลุดอันนั้นไม่หลุด อ่า
พอไปสี่คนปุ๊บมีใครรับสักคนไหมว่ายิง
อีกสามคนก็เป็นผู้ร่วมกระทำผิด
แล้วมันก็ความผิดมันก็อาจจะลดลง
หรือถ้าทั้งสามคนต้นทางเนี่ย
ทางพนักงานกล่าวทุกข์ร้องเขาเรียกอะไรกล่าวโทษ
ร้องทุกข่าโทษว่าสี่คนนี้ร่วมกันกระทำผิด

คราวนี้มันก็อันนี้ก็เรื่องของศาลแหละ
คืออันแรกเรื่องของอัยการก่อน
อัยการบอกกรมอุทยานหลักฐานที่ยื่นมาเนี่ย
ว่าร้องทุกข์กล่าวโทษเขาเนี่ยไม่พอยก ไม่ฟ้องจบ อา ค่ะ

ไม่รู้น่าจะขึ้นศาลหรือเปล่าขึ้นกับอายการ

คือวันนี้หน้าที่ของกรมอุทยานก็จบแล้ว

พอฟ้องปุ๊บก็สารก็เบิกความ

คุณฝ่ายคุณเปรมชัยก็
บอกอย่างที่ก็อย่างที่ว่ามานี่แหละว่า

หนึ่งก็คือสารภาพไปเลยว่าผมยิงเอง

ก็คือไม่รู้เนื้อสัตว์มาจากไหน
ที่สามก็คือในกลุ่มนี้ผมไม่รู้ผมนอนอยู่ อีกใครยิงแล้วก็มาก็ทำอาหารกัน เอ่อมันก็ออกได้หลายแบบ
ก็ออกได้หลายแบบก็แล้วแต่ ทีมทีมกฎหมายของของทีมนี้จะจะเตรียมมาแบบไหนไง จะให้การ
เดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์ศาสินนะคะเอาเท่านี้ก่อน
แต่ไม่รู้ว่าอันไหนคือคือเขาจะเขาเราไม่รู้เพราะมันอยู่กลางคืนเขาอาจจะ ทั้งหมดใช่ใช่เอ้ย ตามใจอย่าง
ไม่ได้โกหกนะคือทั้งหมดมันเป็นไปได้ทั้งหมดไง
ในการที่อาจารย์ก็อยู่ใน field นี้มานานใช่ไหมครับ แต่มันมีข่าวลือใช่ไหม ครับ
มีคนพูดกันเยอะว่าคุณเปรมชัยจริงๆแล้วชอบล่าสัตว์
ก็พอพอมันมีข่าวปุ๊บเขาก็มาถามผมไงว่า
ผมอยู่ในวงการนี้ผมไม่รู้เหรอว่าคุณเปรมชัยเป็นคนยังไง
อะไรแบบนี้ผมว่าผมไม่รู้เพราะไม่รู้จริงอย่างมูลที่สืบทำงานเนี่ยผม
ผมก็มองเชิงนโยบายว่าเฮ้ยโครงการอะไรมีกระทบต่อถิ่นที่อยู่ของสัตว์
สร้างเขื่อนตัดถนนมีกฎหมายอะไรที่ให้ท่องเที่ยวมากเกินไป
ผมก็ไปทำงานพวกนั้นแต่ผมไม่ได้ไปนั่งสอดส่องว่า
ใครอยู่ในวงการไปยิงสัตว์ค้าสัตว์ล่าสัตว์
สมมุติโพสต์ในเฟซบุ๊กผมก็มีหน้าที่เฮ้ยงั้นแจ้งกรมอุทยานไปจัดการว่า
ค้าขายสัตว์ป่าผมไม่ได้ไปจำเพาะเจาะจงในกอในขอในคอ
ผมไม่รู้เลยไงผมว่าหน้าแหกแตกเล็ก
เขาก็ให้ข้อมูลมาพอสมควรแต่ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมา
ข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก โทรมาคนไม่รู้จักกัน
กันนะน้ำหนักมันจะอ้างยังไงก็ได้ถูกไหม

ถามอาจารย์ศาสิอาจารย์ถามคุณธอมค่ะ

ยังไงคะในวงการคุณทราบอะไรมาคะใน เฟซบุ๊ก ก็ร้อนแรงพอสมควรยังไงคะคุณดอม
จริงแล้วนะงั้นเอางี้ก่อนก็แล้วกัน
ถ้าฟังจากอาจารย์เนี่ยสามอันเนี่ยสามอันแรกน่าจะผิดแน่

ก็ลองมาดูว่าขนาดในสามวันนี้จะหลุดเลยหรือเปล่านะ
แต่ไอ้ตรงที่บอกว่า คนยิงหรือไม่ยิงเนี่ยอันนี้มันเทสง่ายนะ ไม่ให้ความหวังเลย
เพราะถ้าตำรวจเก่งจริงเนี่ยเวลาคุณยิงปืนออกไปเนี่ยคุณจะมี

งั้นจริงคำถามแรกคือว่าได้ไปเช็คมือของคุณเปรมชัยหรือเปล่า
แต่ถึงขนาดนั้นเขาก็จะเขาจะขายจากปูได้
ผมไปยิงอย่างอื่น ผมไม่ได้ยิงสัตว์ตัวนี้
แต่พี่ก็ถามอย่างอะ ถ้าพี่เป็นคนไปขโมยเพชรมานะ

แล้ว you รู้ว่าเพชรเนี่ยพี่ถูกพี่ทำผิดกฎหมายมาใช่ไหม

คือสุดท้ายแล้วคุณเข้าไปอยู่ในในดงโจร
ใช่ไหมคุณเปรมชัยเนี่ยระดับ
คุณไม่รู้ดีพอหรือว่าถึงคุณจะไปซื้อสัตว์มานะ
ชาวบ้านเดินมาใช่ไหมพี่ ฉันจะซื้อเนี่ย คุณระดับนี้แล้วอะคุณไม่รู้หรือว่าสัตว์นี้เขาห้ามซื้ออะ อืม
แล้วได้ดูแล้วก็คือว่าต้มหม้อใช่ไหมฮะ คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเนื้อนี่ผิด อืม
แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็เอามาต้มเพื่อจะกิน
งั้นสำหรับพี่เนี่ยต้องบอกนะว่า คดีเนี่ยมันหลุดยากใช่ไหมมันหลุดยาก
แต่ที่คนไทยเป็นห่วงก็คือว่าจะหลุดยากยังไงก็ได้เนี่ยเดี๋ยวก็ หลุดอยู่ดี
ผมเป็นห่วงว่าคดีเนี่ยมันมีสามศาลคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
สารชั้นต้นเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะอายการจะไม่ฟ้องนี่ผมก็ไม่ค่อยห่วง

ก็ห่วงอุทธรณ์กับฎีกาไงเพราะตอนนั้นมันไม่มีใครพูดถึงคดีนี้อีกแล้ว

หมายถึงเรื่องของการติดตามอย่างใกล้ชิดใช่ไหมกระแสสังคม

คราวนี้พอผมก็ไม่ได้ว่ากรมอุทยานหรือศาลเขาจะทำเนี่ยเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมมันขึ้นกับการให้ข้อมูล

ให้อีกรอบเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยกรมอุทยานยังกับคุณเปรมชัยใครแข็งแรงเรื่องข้อมูลกว่ากันเรื่องเหตุผลกว่ากัน
ตอนอุทธรณ์นะตอนฎีกาอีกรอบนึง มันอีกสามปีสี่ปี
อาจารย์เดี๋ยวขอนิดนึงนะที่พี่ธอมบอกเนี่ยนะมาที่อาจารย์ศาสิน
อาจารย์สมมุติมันเป็นลักษณะที่ว่า มีคน เอามาขาย ไม่ได้ปรุงเองไม่ได้ทำเอง

คือลูกน้องลูกน้องที่ไปด้วยจัดหามาให้เฉยอย่างนี้หลุดไหม
คือไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้อะไรเลย
แต่คุณกินเข้าไปนี่ เอาก็ลูกน้องจัดมาให้ ไม่ได้กินตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่เจอหรืออะไร

แบบอย่างนี้หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมคะ?
คือเอางี้นะโดยพฤติการขอปิดท้ายช่วง

เข้าใจที่อาจารย์บอกทีนี้ขอมาปิดท้ายที่พี่ธอมช่วงแรก
คือพี่ธอมคิดว่าถ้ามาในลักษณะที่อาจารย์สินคิดว่า
มันต้องพิสูจน์กันว่าเขาเกี่ยวข้องในลักษณะพฤติการแบบไหนเนี่ย

คือพี่ว่าในศาลของ ศาลกฎหมายไทยอะนะ

เดี๋ยวใช้คำว่ากฎหมาย กฎหมายนะกฎหมาย

เนี่ยนะน่าจะหลุดเพราะทนายเขาคงเก่งมาก
และอย่างที่บอกเนี่ยอันนี้สุดท้ายมันพิสูจยาก

คือเมืองไทยมันดีอย่างวันนี้มันมีสองศาลนะ
มันมีศาลกฎหมายกับศาลโซเชียลมีเดีย

ไงว่าสังคมไทยเราก็ดีอย่าง
จะไม่ยอมรับไปราวๆสี่ห้าวัน

เพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวข่าวมันก็ปัดไปกับลมนึกออกไหม
แต่เดี๋ยวจะถามไว้ก่อนเดี๋ยวโฆษณาแล้วกลับมาใหม่
ถามไหมว่าแล้วพี่ธอมที่ไปถามอาจารย์ศาสินอะ
พี่ธอมอยู่ในวงการรู้ไหมว่าคุณเปรมชัยน่ะชอบการล่าสัตว์หรือเปล่า
ว่าคุณเปรมชัยรักในกีฬาประเภทนี้ไหม
เพราะที่ไปค้นบ้านก็เจออาวุธจำนวนมาก
ถ้าดูหุ่นเขาแล้วเนี่ยพี่ว่าเขาไม่รักกีฬาอะไรเลยนะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกันกับเจ้าหน้าที่บ้างนะคะ
แล้วก็กระแสในการให้กำลังใจคุณวิเชียนชินวงศ
แล้วก็ชุดที่ไปปฏิบัติการในการจับกลุ่มมาเนี่ยมีเยอะมาก
แม้กระทั่งจะโดนย้ายไหมอันตรายหรือเปล่าไปขัดแข้งขัดขาใคร
แม้ว่าเจ้าตัวจะกำลังใจดีก็ตามแต่คนก็ยังตามให้กำลังใจอยู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับผู้บังคับบัญชา
ลูกน้องอยู่ดีไหมสักครู่ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่เคียงขออะไรได้

เป็นคนจริงใจนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลูกน้อง บรรทุกมาให้
ทหารพม่าโอ้โหเท้าแตะใคร
พอเห็นก็บอกคุยกับท่าน ผมบรรทุกไปเลยนะร้อยกว่าคู่
อ่ารองเท้า ขาเนี่ยบูท แล้วก็แบบ แล้วก็ ชุด ชุดนี่ อืม อืม

ธุรกิจเดียวกันก็ต้องเนาะ เปิดทางไว้ก่อน
ไม่น่าเอาปืนมา มาเที่ยวปกติกัน แล้วนี่เขายึดก่อนนะ

ติดต่อคืนได้ อืม แหมเขาเดี๋ยว
มันมันมีทะเบียนอะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มาคุย
มันก็มีช่องของมันกฎหมายมันก็มีช่อง
เอามาไม่ใช่เอามาป้องกันตัวด้วยมาชิงสัตว์ป่า
คุณผู้ชมคะก็เป็นคลิปเสียงที่หลายคนก็ตามหาว่าตกลงจะมีใครยืนยันให้ได้หรือยัง

เดี๋ยวจะพาให้คิดว่าเป็นเสียงคุณเปรมชัยคุยกับคนอื่น

อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
อธิบดีธัญญาเนติธรรมกุลนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมฝันครับสวัสดีค่ะ
อธิบดีตอนนี้อธิบดีอยู่ในพื้นที่ทุ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
ผมเพิ่งกลับมาถึงกรมเดี๋ยวนี้
เองฮะเพิ่งกลับมาจากทุ่งใหญ่ครับผม

ไปมาวันนี้มีมีอะไรชัดเจนขึ้นจากข่าวบ้างคะ
รวมทั้งหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่

ก็จากการลงพื้นที่ทำให้ ทราบได้ว่า
จุดที่ คุณเปรมชัยเนี่ยขอเข้าไป
ไป ดูไปเที่ยวไปดูเนี่ยคือที่หน่วยพิทักษ์ป่ามหามหาราชนะฮะ ปรากฏว่าจุดที่คุณเปรม ค่ะ
ตั้งแคมป์เนี่ยไม่ได้เป็นที่หน่วยพิทักษ์ป่ามหาราชจริง
แต่ปรากฏว่าไปไปกางเต็นต์หรือตั้งเต็นต์ในที่ที่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าไม่ได้อนุญาตหรือกรมไม่ได้อนุญาตครับ

ทีนี้ ท่านต่อค่ะมีอะไรเพิ่มเติมที่ใหม่ของวันนี้บ้างไหมคะ
วันนี้ก็ได้ลงไปกับพนักงานพิสูจน์หลักฐานนะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปทำ
เก็บข้อมูลต่างเพิ่มเติมประกอบในคดีตรงนี้
ค่ะท่านอธิบดีเรียนถามสรุปความแบบนี้เลยก็แล้วกันนะคะว่า
ตกลงพยานหลักฐานตอนนี้ที่มีเนี่ยเพียงพอที่จะส่ง

แต่ว่าหมายถึงเท่าที่รวบรวมได้มันชัดเจนหรือยังคะ
ว่าสี่คนนี้เข้าไปเนี่ยไปทำอะไรบ้าง
ก็ข้อมูลหรือเอกสารหลักฐานที่เรายึดได้นะ
ก็มีของซากของสัตว์ป่า

และเมื่อวานเนี่ยผมได้สั่งการให้
หัวหน้าหน่วยพญาเสือก็คือหัวหน้าชัยวัฒน์เนี่ย
เข้าไปร่วมในการดำเนินการร่วมกับหัวหน้าเขตด้วย
จากการค้นรถนะเราก็ได้เอกสารเพิ่มเติมมาอีกอย่าง

อันนี้ก็คืออีกหลักฐานหนึ่งนะ

มันบริเวณค่อนข้างจะกว้างนะค่ะจากผมมาสอบถามเจ้าหน้าที่ที่
ถ้าเอาไปดำเนินการตรงนี้ปรากฏว่า จุดที่เราค้นพบไม่ว่าจะเป็นซากของสัตว์ป่า
กระสุนปืนอาวุธปืน มีการเก็บ หลายจุดแล้วก็มีการอำพลาง
อำพรางนะก็คือ มีเอาใบไม้ใบหญ้ามามาคลุมเป็นลักษณะการอำพราง อืม
เจ้าหน้าที่ไปไปเดินไปค้นถึงได้เจอ
ค่ะ อธิบดีคะ ปืนที่บอกว่า ปืนที่ใบครอบครองเป็นของคุณเปรมชัย
ทุกกระบอกไหมคะ
ตอนนี้ได้ได้ใบครอบครองหนึ่งกระบอกก็คือปืนปืนไลเฟิลนะฮะที่ติดลำกล้องนะ
ตอนนี้กระบอกเดียวที่เราได้ได้ไปครอบครองนะฮะ
เรียนถามแบบนี้นะดิฉันไม่ทราบว่าถ้ามีอะไรในมือนะคะ
แล้วดิฉันก็ไม่ได้รู้กฎหมายเท่าท่านด้วยคำถามคือว่า
ตกลงเราสามารถชี้ชัดได้หรือยังคะว่าคุณเปรมชัยเป็นคนยิงสัตว์หรือเปล่า
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่เห็นในขณะที่ที่ยิงนะครับ
แต่เรามีพยานหลักฐานก็คือซากไม่ว่าจะเป็นซากของเสือดำ
ซากของเก้งซากของไก่ฟ้านะครับ ค่ะ ตรงนี้เรามีเรามีซากอยู่
เพราะงั้นการที่เราแจ้งข้อกล่าวหาเราแจ้งทั้งหมดเก้าฐานความผิดนะ
ฐานความผิด ความผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าก็เจ็ด เจ็ดฐานความผิดท่านการที่คุณ
แล้วก็พรบป่าสงวนหนึ่งฐาน แล้วก็อีกฐานความผิดก็คือพรบอาวุธปืน ค่ะ
ตรงนี้เราได้แจ้งพนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแล้วล่ะที่จะขยายผลต่อไปครับผม
อธิบดีค่ะที่ฉันถามเป็นความรู้หน่อยนะคะคือมันมันคงไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหน
เห็นตอนคนที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าสงวนแล้วเห็นตอนยิงพอดีพอดีนะคะ
แต่คำถามคือว่า จากที่เขาให้การเนี่ยคือคุณเปรมชัยปฏิเสธทุกอย่างถูกไหมคะ

แล้วเรียนถามหน่อยว่าถ้าสมมตินะคะสมมติไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าคุณเปรมชัยเป็นคนยิง
ถ้าคุณเปรมชัยไม่ได้ยิงนะคะหรือยืนยันไม่ได้ว่าเขาเป็นคนยิงเนี่ย
แต่ว่าคุณเปรมชัยอยู่ในกลุ่มสี่คนนี้เนี่ยความผิดความผิดมันหนักเบาต่างกันเยอะไหมคะ
ก็ร่วมกันอยู่แล้วฐานร่วมกันเนี่ย
กันถึงไม่ได้ยิงเองก็อยู่ในฐานร่วมกันนะ ร่วม กันกระทำ ผิดอยู่แล้ว ใช่ ครับ ก็ถามว่าโทษเท่ากันไหมผมว่ามันอยู่ที่ศาลนะดุลพินิจของศาลนะครับ โทษเท่ากันใช่ไหมคะโทษเท่ากัน ไหมคะอ่า
เราไม่ก้าวล่วงตรงนี้เพราะในหน้าที่ของกรมคือกรมได้ส่ง บันทึกจับกุมดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วอยู่ที่พนักงานสอบสวนรวมทั้งเราส่งเอก หลักค่ะค่ะ
ฐานที่เราได้ณขณะนั้นเราส่งไปให้พนักงาน
สอบสวนหมดแล้ว อธิบดีคะมันมีคลิปเสียง
แล้วคนก็กำลังเข้าใจว่าเป็นเสียงคุณเปรมชัยเนี่ยนะคะ
คือตกลงคลิปเสียงนี้ใช่คุณเปรมชัยหรือเปล่าคะ
ผมไม่มั่นใจนะแต่ผมก็ได้
แต่ผมได้รับรายงานวันนี้นะแล้วผมก็
ในส่วนของเจ้าหน้าที่สมมุติถ้าเกี่ยวข้องกับของผมเนี่ยผม
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง

สอบข้อเท็จจริงนี้ว่าเจ้าหน้าที่ของผมมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ยังไง

คลิปใครใครอาจพูดกับใครว่าอะไรอย่างนี้

ได้เล่าว่าเป็นเสียงใครยังไงนะ

เนี่ยมีคลิปเสียงที่

เนี่ยให้ดูนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ฟังนะ

ค่ะ ท่านมีเจ้าหน้าที่ประสานมาก่อนครับ ค่ะท่านอ่าสุดท้ายแล้วค่ะคุณ
คุณวิเชียนเนี่ยกับ
ลูกน้องเนี่ยคนห่วงกันเยอะเลยค่ะท่าน

ปกป้องคุ้มครองเต็มที่นะคะ ครับ
ผมเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกน้อง
เมื่อคืนก็มีการต่อสายพูดคุยกันนะครับ

แล้วก็ได้มีการพูดคุยให้

วิเชียนนะครับ ค่ะ ค่ะฝากฝากด้วยค่ะท่านฝากให้กำลังใจลูกน้องอะยังไง

ก็พูดคุยกันตลอดครับคุณจำขวัญครับ
ขอขอหนึ่งประโยคจากคุณธอมเครือโสพลค่ะ
ลูกน้องท่านเนี่ย ไปจ๊ะเอกับกลุ่มนี้ได้ยังไง
หรือรู้อยู่แล้วว่ากลุ่มนี้เข้าไปล่าสัตว์

พอดีพอผ่านด่านด่านของเขตรักษาพันธ์นะครับ
เข้าไปจริงแล้วตามที่เขาขอต้องการขออนุญาตเนี่ย
ต้องการไปที่ หน่วยพิทักษ์มหาราชนะครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยเขาไปตั้งแคมป์ไว้ก่อน
ยังไม่ถึงนะคือไปสร้างในพื้นที่ที่
กรมไม่ได้ไม่ได้อนุญาตหรือเขตรักษาพันธุ์ไม่ได้อนุญาต
เพราะฉะนั้นมันเป็นการฝ่าฝืนอยู่แล้ว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของผมที่อยู่ข้างบนเนี่ยหน่วยนะ
บนหน่วยพิทักษ์เนี่ยลงมาพอดีเห็น
ก็เลยไปแจ้งหัวหน้าหัวหน้าเลยให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบครับ
อธิบดีคะทั้งหลายทั้งปวงยังไงเนี่ยข่าวนี้เนี่ย
คนทั้งสังคมรอตามอยู่นะคะแล้วก็อย่างที่ท่านบอกว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกน้องคนทำงานด้วยนะคะ
ยังไงเราตาม กันต่อว่าคดีนี้ไปถึงไหนนะคะครับ
ครับครับ ขอบคุณครับคุณจอมขวัญครับครับผมครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่จอมขวัญจะที่น้องถามเนี่ยนี่ก็เป็นปัญหาของคดีพวกนี้เลยไง
ผู้ชายคนนี้ที่ไปจับคุณคุณเปรมชัยได้เนี่ยใช่ไหมกลุ่มเนี่ย
อยู่ดีๆ กลายเป็นว่า เดี๋ยวจะถูกย้าย

นี่แปลกดีไหมว่าคนนี้ทำถูกเต็มประตูเลยนะ
กล้าหาญพอนะที่จะไปจับกลุ่มนี้นะ
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ พูดถึงเรื่องความถูก ต้อง แต่ ถูกใจเปล่านี่เ ขาเขา ไม่เข้าใจแต่แต่เข้าใจ เข้าใจ ไงที่นี่มัน

เดี๋ยวกลับมาก่อนนะว่าตกลงในวงการเขารู้กันหรือเปล่าว่าอะไรยังไงนะคะ

ท้ายสุดค่ะคุณธอมตกลงในวงการธุรกิจเขารู้กันไหมว่าคุณเปรมชัยน่ะชอบล่าสัตว์หรือเปล่า
เรื่องชอบล่าสัตว์หรือไม่ชอบเนี่ยอันนี้ส่วนตัวพี่ไม่ทราบนะ
แต่รู้ว่าคุณเปรมชัยเป็นคนที่ เขี้ยวมีอำนาจใช่ไหม

แล้วก็ยิ่งผิดกฎหมายเนี่ยยิ่งอะไรนะอะดรีนา
ใช่ไหม มันยิ่งทำให้ตัวเองแบบฮึดฮึดฮึดฮึดนะ
ต้องเข้าใจคนระดับทำธุรกิจเป็นหมื่นหมื่นล้านได้เนี่ยนะ
ลูกชายโดนัลด์ทรัมป์เองเพิ่งไปยิงอะไรนะสิงโตใช่ไหมครับ

เขาไปเพราะอะไรเพราะเขาอยากได้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ให้เลือดมันวิ่งใช่ไหมฉันมันดีนะ
แต่ที่พี่อยากฝากเอาไว้เนี่ย คนอย่างคุณเปรมชัยเนี่ย
ไม่มีทางที่เข้าไปในป่าเลยนะโดยที่ไม่มีคนอำนวยความสะดวกให้
คนรวยเป็นหมื่นหมื่นพันพันล้านเนี่ยนะ
แม้อยู่ดีๆจะนั่งรถจี๊ปเข้าไปไม่มีอะไรเตรียมไปเลยเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ และนี่เป็นสิ่งที่คนไทยกำลังถามอยู่ไง
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมคนรวยเนี่ยได้อำนวยความสะดวกตลอด
ไอ้คดีอย่างเงี้ยที่ล่าสัตว์เนี่ย เคยมีคนโดนเขาโดนกันกี่ปี
ถ้าไม่ใช่เปรมชัยนะหรือไม่ใช่คนที่รวยเนี่ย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

อาจารย์เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับข่าว
หมดเวลาของรายการยังไงขอบคุณทั้งสองท่าน

มาสองทุ่มสิบห้านาทีนะคะสำหรับวันนี้
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาสวัสดีค่ะ